พาไปกินกันหน่อยกินก๋วยเตี๋ยวที่โอ้โหเขาบอกว่า
เขาให้โชคให้ลาบด้วย ไม่น่าเชื่อก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวสี่กุมาร
เอาไปดูกันหน่อยครับ

ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสี่กุมารครับ
ตั้งอยู่ปากซอยบ้านสวนหนองข้างคอกอำเภอเมืองชนบุรี
ก็มีนายชัดมิชัยและนางรุจิสามีชัยสองสามีภรรยาเป็นเจ้าของร้านนะ
ฟังแล้วอาจจะดูแบบเอ๊ะแปลกเรื่องของชื่อแต่ที่มาที่ไปมันก็น่าสนใจ
เรื่องของเรื่องนะครับนายฉัดมีอาชีพศักยันต์และเข้าทรงพ่อปู่มานานกว่าสิบปี
ส่วนภรรยาเนี่ยเดิมทีไม่มีอาชีพอะไรครับแต่เป็นคนชอบกิน
กินก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเป็นของชอบของโปรดเลยล่ะแล้วก็อยากจะมีร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นของตัวเอง
แต่ว่าไม่มีสูตรเขาเล่าว่ามีกุมารของพ่อปู่ที่สามีเป็นร่างทรงเนี่ย
มากระซิบบอกสูตรการทำก๋วยเตี๋ยวเรือของอายุทยาโอ้คุณภรรยาก็เลยลองทำดูครับ
ขณะนี้เนี่ยนะเขาบอกเลยว่าพอลองทำแล้วเนี่ยก็เปิดมาได้สิบเดือนแล้วกระแสการตอบรับดีมาก
เปิดสาขาที่สองแล้วล่ะครับที่ตลาดจตุจักรกรุงเทพนี่แหละ เออเดี๋ยวไปลองทาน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
Charcoal ดีต่อสุขภาพ เป็น charcoal บวกกับไข่ออนเซน อ๋อ ไม่เคยเห็นเลยนะ
มาจากญี่ปุ่นเลยมั้ง มาจากตกลงมาจากไหนบ้าง
มันจะพอดีไม่สุกจนเกินไป
เอาล่ะแต่ถ้ามากันเป็นหมู่คณะเดี๋ยวแนะนำแล้วกันก็ต้องลอง
ก็คือเมนูกุมารลงหม้อแล้วก็กุมารยักษ์

แล้วดูสิตามภาพเลย
แต่ละอย่างนี่น่ากินทั้งนั้นกุมารชาบูก็มี
ก๋วยจับยวนก็มีเอามีหลายอย่าง
และที่สำคัญพนักงานในร้านเขาจะแต่งตัวแบบไทยหน่อย
อ๋อใส่เสื้อคอกระเช้าเสื้อลูกไม้กับ
แบบนั้นจุดเด่นก็คือการแต่งตัวแบบไทยโบราณ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไปทานร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวสี่กุมาร
ผมแนะนำหน่อยละกันว่าโปรดใช้จักรยานในการปั่นไปทาน